ทำงานวันแรกหลังจากหยุดหยุดยาว ห้า วันเนี่ยนะคะ ต้องดูเรื่องของสภาพอากาศกันด้วย
จะได้เผื่อเวลาในการเดินทางว่าฝนตกหรือเปล่า
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศนะคะ
สุโขทัยอากาศดีค่ะที่บ้านเพฝนตกนะคะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้นราธิวาสฟ้าครึ้มเชียงใหม่ฝนตกเมื่อคืนหนักมาก
ตอนนี้ยังไม่หยุดเลยส่งเรื่องของสภาพอากาศกันมาเยอะ
ดังนั้นตรวจสอบกันหน่อยว่าอากาศเช้าวันนี้เป็นยังไงนะคะ

สวัสดีทั้งสองท่านครับและสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
สภาพอากาศตั้งแต่หยุดยาวมาจนถึงวันนี้ค่อนข้างที่จะแปรปวนนะครับ
ช่วงหยุดยาวเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาจะสังเกตว่าในบริเวณตอนกลางภาคกลางกรุงเทพ

เมื่อคืนนี้มีฝนเทลงมาในกรุงเทพรวมไปถึงหลายจุด
ลักษณะการเกิดฝนก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
ก่อนหน้านี้เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลาง
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะไปเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคอีสานตอนบนต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าฝนที่ตกมาสองวันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
ทำให้ตอนนี้มีการประกาศเตือนเรื่องของพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติ

มีหลายจุดเลยทีเดียวที่ตอนนี้ประสบปัญหาเหล่านี้แล้ว
เป็นจุดที่คุณผู้ชมอยู่อาศัยหรือว่าจะเดินทางไปหรือไม่

นอกจากในไทยใครที่จะบินไปอังกฤษนะฮะ
ต้องระวังกันหน่อยตอนนี้เขามีการประกาศเตือนเรื่องของอากาศร้อนจัด
อุณหภูมิทะลุ สามสิบสาม นี่ร้อนจัดแล้วนะ นี่ โอ้มีเพื่อน
ที่อยู่อังกฤษนะอยู่ลอนดอนเขาก็โพสต์ภาพในโลกโซเทียลอะ
ฝรั่งมานอนอาบแดดในสวนสาธารณะมาใส่เสื้อกล้าม

เพราะว่ารักษณะเป็นเกาะความชื้นเยอะอากาศความชื้นเยอะ
จึงทำให้รู้สึกร้อนกว่าปกติ

คือจริงอุณหภูมิ สามสิบสาม แต่ว่าความชื้นทำให้ความร้อนนั้นมากกว่า
เหมือนอยู่ในห้องซาวน่า
มีการประกาศเตือนสำหรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างไรติดตามกัน
แต่ก่อนอื่นครับเรามาเริ่มต้นกับการ
ตอนนี้มีหลายจุดเลยทีเดียวอาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อยโดยเฉพาะ
คเหนือ เพราะว่าตอนนี้มี สอง จังหวัดที่ต้องเจอกับสถานการณ์น้ำหลากนะครับแล้วก็อีก หนึ่ง จังหวัดที่ต้องเจอกับเหตุการณ์ดินถล่มประกอบไปด้วยดังนี้นะครับน้ำหลาก สอง จังหวัดประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงราย แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์
ส่วนดินถล่มหนึ่งจังหวัดนะครับก็คือบริเวณจังหวัดน่าน
ส่วนพื้นที่ที่ต้องระวังหน่อยเพราะว่าหลังจากนี้
การว่าปริมาณฝนที่ตกลงมาอาจจะทำให้เกิดน้ำหลักดินถล่มเกิดขึ้นได้นะครับ
จุดแรกก็คือตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
จุดที่สองก็คือตำบลวังเงินอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
จุดที่สามตำบลแม่ถอดอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
จุดที่สี่ตำบลแม่ปาร์คอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
จุดที่ ห้า ตำบลดงคู่ และตำบลบ้านตึก อำเภอศรีฉัตรชนาลัย จังหวัดสุโขทัย
จุดที่หกก็คือตำบลโชคชัยอำเภอดอยหลวง
และตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ
พื้นที่เหล่านี้ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะมีปริมาณน้ำฝนตกลงมาสะสมจนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติ
ว่าจะเป็นน้ำหลักดินถล่มเกิดขึ้นได้
โดยปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราครับ
ยังเป็นเรื่องของมรสุมฤดูฝนที่ยังคงพัดปกกลุ่ม
บริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
เข้ามาปะทะกับกระแสลมอีกหนึ่งทิศทาง
ก็คือมรสุมก็คือกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจินใต้
พัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
จุดที่มีการปะทะกันสามารถที่จะทำให้เกิดการก่อตัว

เหมือนค่ำคืนที่ผ่านมาทำให้เกิดฝนตกหนัก

และมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้อีกครั้งหนึ่ง
ความชื้นจะเข้ามาสะสมเยอะเป็นพิเศษ
นี่คือสถานการณ์บริเวณทางตอนกลางนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ถ้าหากเราตรวจสอบดูณขณะนี้
เพราะว่าตอนนี้มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝน
ซึ่งก่อตัวในบริเวณแถวปากอ่าวเบงกอ
่อมหนึ่งนะครับก็คือบริเวณแถวทางตอนบนของประเทศอินเดีย
อีกหนึ่งห่อมแถวบริเวณอ่าวตังเกีย
หย่อมนี้เหนียวนำทำให้เกิดการก่อตัวของแนวกลุ่มเมฆ
แล้วก็กลุ่มเมฆฝนพาดผ่านเป็นทางยาวเหนือประเทศไทยของเรา
แล้วก็จะมีอยู่บางส่วนนั้นแผลลงมาปกคลุมในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
นั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
และกลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้เองก็จะเหนียวนำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปในบริเวณทางตอนบน
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนนั้นอาจจะต้องเตรียมรับมือกับฝนตกชุกอีกครั้งหนึ่ง
เรามาดูภาพรวมการคำนวณสถานการณ์ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
สีเหลืองคือฝนตกหนักนะครับสีเขียวคือตกปานกลางน้ำเงินคือตกปล่อย
จะสังเกตว่าในช่วงเช้าวันนี้ฝนนั้นมีการกระจายตัวหลายจุดเลยทีเดียว
ในพื้นที่ภาคเหนือเกือบทุกพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคกลางตอนบนภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแถวบริเวณจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีนะครับ
คำนวณต่อไปในช่วงบ่ายวันนี้กลุ่มฝนนั้นจะค่อยกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับแล้วก็ช่วงบ่ายแก่ครับกลุ่มฝนภาคกลางจะลดลง
ตอนกลางลดลงนะครับจะไปเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อาจจะตกหนักตกชุกเป็นพิเศษในบริเวณดังกล่าว
อย่างที่ได้บอกไปนะครับบริเวณดังกล่าวนั้นคงจะต้องเตรียมรับมือกับภัยทางธรรมชาติต่างที่จะตามมา
ดังนั้นติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
ส่วนสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจากการตรวจสอบ
พบว่าตอนนี้เองฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นจะลดลงกว่าช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา

ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตอนกลางนะครับ
ระนองภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็บริเวณจังหวัดสุราธานี
ฝนนั้นอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าจะลดลง
ทำให้สถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนั้นสงบลงด้วย
คลื่นตอนนี้ในบริเวณพื้นที่อันดามันตอนบนจนถึงตอนล่างสูงประมาณหนึ่งเมตร
แต่ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนอุณหภูมินั้นฝนที่ลดลงในวันนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ก็ทำให้อุณหภูมิบริเวณดังกล่าวนั้นสูงไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ส่วนบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางมีบางจุดบางพื้นที่ในช่วงกลางวันอาจจะยังร้อนและอุอยู่นะครับ
อุณหภูมินั้นไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสในบริเวณตอนกลางของประเทศ
แถวบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีนครปฐมอ่างทอง
ขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมไปถึงตามแนวระหว่างรอยต่อระหว่างภาคกลางกับภาคอีสาน
อากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับอุณหภูมินั้นไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียสตลอดทั้งวันนี้
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับวันนี้จากการตรวจสอบพบว่าอุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าโอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
การว่าจะเหมือนกับเมื่อวานนี้ก็คือเกิดช่วงกลางดึกหน่อยนะครับดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมบริเวณดังกล่าวคงจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศดูฟ้าดูฝนด้วย
จากเมืองไทยของเราไปที่อังกฤษครับตอนนี้ที่อังกฤษมีการเตือนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนที่เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ร้อนที่สุดในรอบปีนะครับ
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากคลื่นความร้อนที่ก่อตัวในบริเวณดังกล่าวใครที่จะเดินทางไปคงจะต้องตรวจสอบแล้วก็เตรียมระมัดระวังเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วย
คลุมสหราชอาณาจักรในหลายวันที่ผ่านมา
เข้าสู่ช่วงที่ร้อนที่สุดของปี
ก็คือในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ในเมืองชาวูดแล้วก็นอทฮอลครับอุณหภูมิไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส
ในขณะที่มณฑลออกฟอร์ดไซต์อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียส
เมืองฮิสโทรแล้วก็ไบรนอตตันอุณหภูมิทะลุ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ซึ่งสูงที่สุดในรอบปีนะครับ

ออกมาประกาศเตือนประชาชนให้ดูแลคนชรา
และผู้ที่มีสุขภาพอ่อนแออย่างใกล้ชิดรวมถึงใส่ใจ
เป็นพิเศษโดยเฉพาะลูกเด็กเล็กแดงลูกหลานที่เจ็บป่วยได้ง่าย
คำแนะนำเบื้องต้นดังนี้นะครับสำหรับใครที่จะเดินทางไป
ควรที่จะหลีกเลี่ยงแสงแดดในช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง สิบห้า นาฬิกา
ซึ่งเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดของวันดื่มน้ำมาก
เลี่ยงการดื่มแอลกอฮอลแล้วก็เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน
ถ้าหากอยู่ในห้องในบ้านก็ควรที่จะปิดหน้าต่างปิดม่าน
เพื่อรักษาอุณหภูมิความร้อนให้น้อยที่สุดครับ
เกิดขึ้นทั้งในไทยเองรวมไปถึงต่างประเทศเอง
จากการจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศระมัดระวังการใช้ชีวิตแล้ว
เรื่องของสุขภาพร่างกายนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญครับ
นี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป